รับว่าโควิดสิบเก้าทำเราตกใจเมื่อวานนี้
เฉียดพันหกมาอยู่สองวันติดติด
ปรากฏว่าเมื่อวาน พันเจ็ด พันเจ็ด ไปปลายด้วยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รายครับ นิวไฮแล้ว

คนนี้เขาเป็นพนักงานบาร์จากสุขุมวิทย์กลับบ้าน
กลับบ้านที่บุรีรำเนี่ย
ปรากฏว่าไปมีอาการป่วยพอถึงบ้านต้องส่ง
แล้วเนี่ยโอเคล่ะเราเสียใจกับเขาด้วย
แต่ตอนนี้หมอพยาบาลเนี่ย
ตอนมาไม่ได้ตั้งตัวว่าจะรักษาคนไข้โควิด
ก็อาจจะไม่ได้ทันป้องกันอย่างขั้นสูงสุด

หน่วยกู้ภัยสองเมืองอำเภอประโคนชัย
นำศพของนายธวัฒน์เขาอายุห้าสิบหกปี
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับไปชาปนกิจที่เมนวัดโคกสะอาด

โดยมีญาติไปร่วมงานศพไม่ถึงสิบคน
นายธวัฒน์เขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลประโคนชัยครับ
เมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งของสิบแปดเมษายน
นางขวัญใจภรรยาเนี่ยมาเล่าไทม์ไลน์ของสามีบอกว่า
สามีของเธอเนี่ยนะทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ
กลับมาบ้านที่ตะบนปังกูอำเภอประโคนชัย

จากนั้นก็รายงานตัวกับอสมในพื้นที่
จากนั้นแปดถึงสิบสอง เมษายนเนี่ยอยู่บ้านนะครับ
เมษายนเริ่มไอแล้วแล้วก็ซื้อยามากินเอง
เมษายนก็อยู่บ้านป่วยไงนะฮะ
คุณผู้ชมครับป่วยเขาป่วยแล้ว
จนสิบเจ็ดเมษายนช่วงเย็นคราวนี้อาการเริ่มหนักขึ้น
เหนื่อยเพลียไอไปหาหมอที่คลินิก
ทุ่มครึ่งไม่ดีขึ้นยังเหนื่อยยังเพลีย

โทรหนึ่งหกหกเก้านะฮะให้รถมารับไปรักษาที่โรงพยาบาลประโคนชัย
และคุณผู้ชมครับระหว่างทางเขาหัวใจหยุดเต้นฮะ
แล้วกว่าจะส่งตัวถึงโรงพยาบาลเนี่ยห้าทุ่ม
ตรวจรับปิดเทสนะครับพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วเขาเสียชีวิตตอนเที่ยงคืนครึ่งครับ
ล่าสุดนะฮะเมียติดไหมเมียติดไหมติดครับคุณผู้ชมฮะ
ผลตรวจออกมาแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลประโคนชัยเนี่ย
เจ้าหน้าที่รถฉุกเฉินแล้วคนที่สัมผัสผู้ป่วยเนี่ย
กว่าสามสิบคน คราวนี้เสี่ยงสูงสิก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมฮะนะครับ โอ้โหครับ ค่ะ
เพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยไม่ได้รับประวัติผู้ป่วยจากอสม.
เนื่องจากตัวผู้ป่วยเองก็ท่านก็ปกปิดข้อมูลนะครับ
ทำให้ไม่มีการป้องกันอย่างมิดชิดเหมือนกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
รายอื่นๆขณะที่นายทัชกรหัตถา
ทยากูลนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำสั่งปิด
หมู่บ้านโคกสะอาดเลยหมู่ที่แปดตำบลปังกู
ครัวเรือนท่านอยู่ในนั้นสิบสี่วันห้ามเข้าห้ามออก
เพราะว่ากลัวจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ฝ่าฝืนและผิดกฎหมายนะ
แล้วก็เตือนประชาชนกลุ่มเสี่ยงให้นะครับให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
อย่างครบถ้วนด้วยเจ้าหน้าที่เขาจะได้คือเขาไม่ได้รังเกียจอะไรท่านหรอก